ท่านผู้ชมครับที่พิศนุโลกนะครับมีกลุ่มวัยรุ่นกลับจากเที่ยวงานสมโพธิเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทับทิมเมื่อคืนนี้ที่อำเภอวังทองนี่ฮะ
ปรากฏว่าถูกคู่อริใช้ปืนไล่ยิงตอนขี่จักรยานยนต์กลับกันเนี่ยเจ็บไปสี่คนนะครับ
หนึ่งในนี้อาการสาหัสนะฮะเลือดนี่นองเต็มไปหมดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับสพเมืองพิศนุโลกได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ว่ามีเหตุยิงกันบาดเจ็บบนถนนสายพิศนุโลกสมศักดิ์นะครับ
ใกล้กับปั๊มน้ำมันแถวแถวตำบลสมแขที่อำเภอเมืองนะครับ
มีสี่คนที่เจ็บนะครับอายุก็สิบหกสิบเจ็ดนะฮะ
นายชาคริสอายุสิบเจ็ดเนี่ยคนนี้เจ็บหนักสาหัสนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเข้าแผ่นหลังหลายนัดด้วยกันนะครับ
นายกิติพงศ์อายุสิบหกกระสุนปืนเข้ากกหูข้างขวานะฮะ
อีกสองคนเจ็บเล็กน้อยนะครับแล้วยังเจอระเบิดปิงปองทิ้งไว้ที่โคน
เสาไฟฟ้าริมถนนลูกหนึ่งด้วยนะครับตอนไปถึงเจ้าหน้าที่ต้องเอายางรถยนต์
ล้อมเอาไว้เพื่อเก็บกู้ก่อนตอนนั้นเพื่อความปลอดภัยนะฮะ
พิสูจน์เรียบร้อยเนี่ยก็พบว่าเป็นระเบิดปิงปองนะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
จุดเกิดเหตุนะครับเป็นไหลทางติดกับเต็นต์รถยนต์มือสองนะครับ
เลยปั๊มน้ำมันไปสักห้าสิบเมตรนะยังมีกองเลือดยังมีถุงมือของกู้ภัยที่มาช่วยเหลือเมื่อคืนนะฮะ
อยู่ตรงนี้นะครับมียางรถยนต์ที่เจ้าหน้าที่ใช้ครอบระเบิดปิงปองตอนเก็บกู้เนี่ย
ตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็นำไปแล้วนะครับมีร่องรอยตรงนี้นะครับ
ภูมิกับการสพเมืองพิศนุโลกสั่งให้ชุดสืบสวน
ไล่ติดตามหาคนก่อเหตุนะครับกลุ่มคนเจ็บบอกว่าเมื่อคืนนี้
พอเลิกงานสมโพธิเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทัพทิม ตอนนั้นมีเรื่องกระทบกระทั่งกับกลุ่มคู่อริ
ซึ่งอยู่คนละหมู่บ้าน แต่ในงานก็ไม่มีอะไรมาก
จากนั้นก็พากันขี่จักรยานยนต์กลับนะฮะระหว่างที่มาจอดอยู่แถวจุดเกิดเหตุเนี่ย
เจอกลุ่มคู่อริขี่จักรยานยนต์มาปาก้อนหินใส่ก่อนนะฮะ
แล้วก็ตามมาอีกนะฮะไล่ยิงอีกก็เลยต้องแยกย้ายกันหลบหนี
จนมาถึงใกล้ปั๊มน้ำมันนะครับก็เลยโทรขอความช่วยเหลือจากตำรวจหนึ่งเก้า
แต่ตำรวจบอกยังไม่ปักใจเชื่อเดี๋ยวต้องไปขยายผลก่อนว่าเรื่องเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวต้องไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระแวกที่เกิดเหตุทั้งหมดด้วยนะฮะ
แต่ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยก็อยู่โรงพยาบาลนะครับ ไปเที่ยวงานกันก็ยิงกันอีกแล้ว
คือไปเที่ยวงานอยากให้ไปสนุกนะคะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย